คุณผู้ชมฮะมาดูเพจดังแชร์คลิปนี้นะฮะ
โอ้โหคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนี้กลัวเหลือเกิน

ถือไม้คอยจะทุบรถคันอื่น
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หน่อยเพราะว่ามีคนเขาถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
โอ้โหตอนแรกเห็นผู้ชายเสื้อขาวไหมคุณฮะ
ถือไม้เนี่ยไม้ยาวแบบนี้นะครับ
เหมือนเป็นไม้อะไรไม้วางป้ายหรือว่าไม้จะถูพื้น
ก็ไม่รู้นะเนี่ยก็พยายามจะไปฟาดรถคันที่ผ่านไปผ่านมานะครับ

บอกว่ามาอย่างหงแบกไม้มาข้ามแยกไฟแดง
คันไหนไม่จอดให้ไปทุบรถโอ้โหเบรกกันแทบไม่ทันฮะ
ทำให้คนสัญจรผ่านไปมาแยกเพชรเกษมเมื่อเวลาทุ่มสิบนาที
ของเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ขออภัยเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ตกใจกันแทบเบรกไม่ทันฮะ
สุดท้ายเจอของจริงหลับยาวสิครับนี่คุณ
คือผมก็โทรไปพูดคุยกับเจ้าของคลิป

ลุงคนนี้ถือไม้มาจะทุบรถเลยนะคันไหนไม่จอดก็จะทุบ
ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นคนสติไม่ดีอยู่แถวนี้หรือเปล่า
แต่สุดท้ายโดนเพื่อนนะคุณเพื่อนของลุงนี่แหละทุ่ม
จริงเขาเป็นเพื่อนกันคุณเหมือนเป็นคนเร่ร่อนตรงหน้าปั๊มน้ำมันตรงนี้
สองคนอยู่แถวนี้เป็นประจำนะฮะแล้วก็เจอจับทุ่มแบบนี้
จนหัวล้างข้างแตกเพราะทุ่มอย่างเดียวไม่พอ
เตะหัวฟาดเขาให้ท้ายที่สุดนะเจ้าของคลิปก็ไปห้ามปรามเหมือนกัน
นี่เขาก็ยกมือไหว้แล้วเลือดออกเลยชาวบ้านชาวช่องต้องเอาน้ำไปล้างให้นะคุณนะ
เจ้าของคลิปบอกว่าถ่ายมาแค่นี้แต่ขอให้ระมัดระวังกัน
เขตภาษีเจริญนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่เป็นคลิปล่าสุดเลยนะ

ถูกปล่อยออกมาแต่ว่าทีนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเล่ร่อนเนี่ย